กู้ภัยก็ยังคงค้นหาผู้ที่สูญหาย
ส่วนที่โรงพยาบาลเราก็ยังคงต้องติดตามความคืบหน้า

พาไปดูในจุดเกิดเหตุกันหน่อยนะคะ
ภารกิจการค้นหายังคงเดินหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่บริเวณวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีธุยา

กับคุณอรพันธ์ขันทองคำค่ะ

เช้าวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งออก
ค้นหาร่างของผู้สูญหายจากเหตุเรือล่ม
ที่บริเวณวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อย่างต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี้นะคะ
โดยวันนี้ได้มีการประชุมทีมกันตั้งแต่เช้ามืดค่ะ

กระจายไปค้นหาตามจุดที่คิดว่า
น่าจะมีร่างของผู้สูญหายนั้นไปติดอยู่
ขณะที่ยอดของผู้เสียชีวิตขณะนี้อยู่ที่ สิบห้า คนค่ะ
ภารกิจค้นหาร่างผู้สูญหายวันที่
เริ่มขึ้นในช่วงเช้ามืดต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่จากหน่วยกู้ภัยได้ประชุมทีมชุดค้นหาก่อน
ระดมกำลังออกค้นหาโดยแบ่งออกเป็นสามทีมค่ะ
ทีมแรกค้นหาบริเวณเรือและท้ายเรือ
ทีมที่สองค้นหาบริเวณโป๊ะเรือ
และทีมที่สามออกค้นหาตามโค้งน้ำเจ้าพระยา
ซึ่งจุดนี้ค่ะคาดว่าน่าจะมีร่างของผู้สูญหายถูกน้ำพัดมาติดอยู่
แต่ละทีมใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที
จะกลับมาเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ชุดใหม่ออกไปค้นหา
ส่วนเรือสมบัติมงคลชัย
ซึ่งเป็นเรือโดยสารสองชั้นที่ประสบเหตุนะคะ

โดยจะเห็นว่าบริเวณด้านข้างของเรือนั้นตะแคงแล้วก็จมลงไปในน้ำ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกผูกเรือติดไว้กับเสา
เพื่อไม่ให้เรือจมลงน้ำทั้งลำ
และจะสามารถกู้เรือขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อแน่ใจว่า
ไม่มีร่างของผู้เสียชีวิตติดอยู่แล้ว
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
ทราบว่าส่วนใหญ่ผู้ที่เสียชีวิตนั้น
จะเป็นผู้ที่อยู่ชั้นล่างของเรือ
เมื่อเรือประสบเหตุทำให้เรือตะแคงจมลงอย่างรวดเร็ว
ทำให้ไม่สามารถหนีเอาชีวิตรอดได้
และพบว่าเรือลำนี้บรรทุกผู้โดยสารมากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคน

กำหนดรับน้ำหนักเพียงห้าสิบคนเท่านั้น

นี่คือภาพบรรยากาศสดของการค้นหาร่างผู้สูญหาย

ยังคงกระจายกำลังออกค้นหาอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่กระแสน้ำวันนี้ยังคงไหลเชี่ยวรุนแรงนะคะ
ทำให้เป็นอุปสรรคในการค้นหา
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงพยายามมุ่งหน้าค้นหาต่อไป
จนกว่าจะพบร่างผู้เสียหายผู้สูญหายเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนยอดของผู้เสียชีวิตขณะนี้ค่ะ
มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะจากสิบสี่คนเป็นสิบห้าคน
โดยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
และผู้สูญหายเพิ่มจาก สิบสาม คนเป็น สิบห้า คนแล้วค่ะ
การค้นหาวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่จะยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
จนถึงจุดหนึ่งนะคะที่เจ้าหน้าที่คาดว่าไม่น่าจะพบร่างของผู้สูญหายแล้ว
ซึ่งก็ต้องรอให้ร่างนั้นลอยอืดขึ้นมาเองค่ะ
และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุด
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ